ตามคดีใหญ่กันนะคะสำหรับกรณีที่มีครอบครัวคนงานชาวพม่า สี่ คนค่ะ
ที่ถูกฆ่าตายอย่างโหดเยี่ยมในจังหวัดตากนะคะ ถ้าคุณผู้ชมยังจำกันได้
เราเล่าไปเมื่อวานแล้วนะคะที่บอกว่าเป็นเรื่องราวมีปากเสียงกัน
เพราะว่ากลุ่มคนร้ายเนี่ยดื่มเหล้าเป็นสามีภรรยากัน
ดื่มเหล้าเมาเสียงดังฝ่ายครอบครัวผู้เสียชีวิตเนี่ยก็ต้องออกไปปราม
ออกไปเตือนเพราะนอนไม่ได้แล้วสุดท้ายมีปากเสียงกันจนถึงขั้น
กลุ่มคนร้ายเนี่ยลอบทำร้ายคือเอาไม้หน้าสามที่ตอกตะปูตรงปลาย
ไม้ท่อนใหญ่ใหญ่อะค่ะมาตีครอบครัวเนี้ย
และไม่เว้นแม้กระทั่งลูกคนเล็กที่อายุเพียงแค่สี่เดือน
ตายคาอกแม่นะคะความคืบหน้าของคดีนี้ค่ะ
หลังจากที่ตำรวจเนี่ยรู้มาว่าคนร้ายหนีไปอยู่ที่เกาะโนแมนแลนด์
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราก็ไปเลยค่ะ ไปที่ตลาดริมเมยในอำเภอแม่สอดจังหวัดตาก
ซึ่งเป็นชายแดนไทยพม่าและไปตรวจสอบเกาะโนแมนแลนด์นี้
เกาะนี้ตั้งอยู่บนแม่น้ำเมยนะคะ ลักษณะเนี่ยมันจะเป็นดินดอน
อยู่ติดฝั่งประเทศไทย ระยะทางยาวประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรค่ะ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยมีต้นไม้ใบยาขึ้นกระจัดกระจาย
แล้วก็มีเพลิงพักอยู่เป็นจำนวนมาก ชาวพม่าเขาก็จะนั่งเรือข้ามฝั่งมาจากประเทศพม่า
แล้วก็มาขึ้นที่บริเวณเกาะโนแมนแลนด์เนี่ยแหละค่ะ ทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ไปสอบถามชาวพม่าที่อาศัยอยู่ในเกาะนี้นะคะ
เขาก็เล่าว่าตัวเขาเนี่ยมาอาศัยทำมาหากินที่เกาะนี้ได้สามปีแล้ว
ก็ขายของที่ตลาดชายแดนริมเมย ในเกาะนี้มีชาวพม่าอาศัยอยู่ประมาณสัก ห้าสิบถึงหกสิบ คนได้
ก็ต่างคนต่างอยู่แล้วค่ะก็จะมีบางคนบ้างนะที่มีปัญหาทะเลาะวิวาทกันเพราะเมาเหล้าแล้วก็เรื่องยาเสพติด
ส่วนประเด็นที่ว่ามีชาวพม่าก่อเหตุฆ่ายกครัว แล้วก็หนีตำรวจไทยมาอยู่เกาะนี้เนี่ยเขาบอกว่า
ไม่เคยมีนะ มีแค่ชาวพม่าที่หนีตำรวจฝั่งพม่าเองนั่นแหละที่มาอาศัยอยู่
ทะเลาะกันเรื่องอะไรบ้าง เรื่องอะไรเมาแล้วก็อะไรไม่รู้พี่ทะเลาะกันอยู่ทุกวันอะ เมาเมาเหล้าไงพี่ไอ้ถ้าเป็นเหล้าแล้วก็มันทะเลาะกันอย่างนั้นแหละไม่ใช่ เมาอะไรอะ
แล้วพวกเรื่องยาล่ะมีไหมครับ ยาก็มี หนีตำรวจมามีมีบ้างไหม มีมีมามาต้นมมี ตำรวจพม่า
เขาเล่าว่าเกาะนี้จะมีแต่ชาวพม่าอาศัยอยู่
และเป็นเกาะที่คนไทยไม่กล้าเข้าไปเพราะว่ากลัวเรื่องความปลอดภัยค่ะ
คือมันยังไม่ได้มีใครตกลงกันชัดเจนไงค่ะ
ว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยเป็นของไทยหรือว่าเป็นของพม่ากันแน่
ก็ใครจะเข้าไปก็ต้องประสานทางการพม่าก่อนนะคะ
บอกว่าคือเกาะนี้มันก็มีทั้งเรื่องยาเสพติดแล้วก็เรื่องของหนีภาษีแหละ
เป็นไปได้ก็อยากให้เจ้าหน้าที่ไทยและพม่ามาดำเนินการเรื่องผิดกฎหมายเหมือนกันนะ
เพราะว่าเกาะนี้เหมือนเป็นพื้นที่ที่กฎหมายเข้าถึงได้ยากมาก
ก็คือมันทึบไงพี่ทำอะไรอย่างที่บอกมาตอนแรก ตามมาก็มาอยู่ตรงเนี้ย ลงไปก็เอาต้องคุยกันก่อนถึงจะลง ใช่ไหมฮะของผิดกฎหมายมันต้องมีอยู่แล้วล่ะเพราะมันอย่างน้อยมันเข้าถึงยากอะในบางเฉพาะกลุ่มอย่างนี้ดีกว่า กลุ่มที่เขามาสายผิดกฎหมายอะ มันก็คือมีประโยชน์แต่พวกนั้นเหมือนกันแต่ว่ากลุ่มที่เขาค้าขายอะ

สารมาทางนู้นเขาก็ให้ความร่วมมือเหมือนกัน นะไม่ใช่ว่าจะนิ่งดูดายไม่สนใจ แต่อย่างน้อยก็มีเวลาไป
ชาตินะฮะบอกว่าเมื่อวานเนี่ยเดินทางลงพื้นที่เกิดเหตุแล้วก็ตรวจสอบสำนวนของคดี
โดยเข้าไปตรวจสอบที่เกิดเหตุซึ่งเป็นบ้านของผู้ตายแล้วก็บ้านของคนร้าย
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่า
เร่งรัดให้พนักงานสอบสวนเก็บรวบรวมหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ส่วนงานสอบสวนก็สั่งการให้พันธุ์ตำรวจเอกอำพลวงใหญ่
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดตากควบคุมดูแลคดี
พร้อมกำชับให้ดำเนินการอย่างรัฐกลุ่มเพื่อออกหมายจับคนร้าย
รวมทั้งประสานตำรวจตรวจคนเข้าเมืองทั้งไทยและก็ฝั่งเมียนมา
ให้เร่งตามจับกลุ่มคนร้ายให้ได้เนื่องจากว่าก่อเหตุอย่างโหดเยี่ยม
ขณะที่การติดตามคนร้ายนั้นมีข้อมูลว่าเป็นชาวมุสลิมจากรัฐยะไข่

ห่างจากจุดเกิดเหตุไม่ถึงสี่กิโล
เนื่องจากว่าทั้งสามคนนั้นไม่กล้าเข้าไปในพื้นที่จังหวัดเมียวดี
เพราะว่ากลัวถูกทางการเมียนมาร์จับตัวนะครับ
สำหรับคดีนี้นะคะ นายอูอ่องมิน ทูตแรงงานเมียนมาประจำประเทศไทย
สำนักงานแม่สอดเองก็เดินทางมาที่สภแม่สอดค่ะ
มาเจอกับลูกสาวสองคนของผู้เสียชีวิตนะคะ
ก็สอบถามความเป็นอยู่ว่าหลังจากนี้จะอยู่กันอย่างไร
จะทำยังไงแล้วก็อยากจะได้ความช่วยเหลืออะไรบ้าง
ได้รวบรวมเป็นข้อมูลและให้ความช่วยเหลือต่อไป
ศาลจังหวัดแม่สอดเองก็อนุมัติหมายจับนายสวย
ไม่มีนามสกุลวัย สี่สิบแปด ปีชาวเมียนมาในข้อหาฆ่าคนตายโดยเจตนาแล้ว
ส่วนภรรยากับเพื่อนเนี่ยหลักฐานยังไม่แน่ชัด
ก็เลยอนุมัติหมายจับแค่นายสวยคนเดียวไปก่อน
นอกจากนี้ก็ประสานเจ้าหน้าที่พม่าด้วยนะคะ
ที่จะไม่ให้นายสวยกับพวกนั้นหลบหนีออกไปจากเกาะได้
ส่วนผู้เสียชีวิตค่ะพนักงานสอบสวน
ตอนนี้ส่งศพไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลพุทธชินราชจังหวัดพิษณุโลกแล้ว